เรามาดูเรื่องของผลฟุตบอลกันหน่อย
ก็ต้องตรวจสอบกันทุกวันเช่นเดียวกัน
จะได้ไม่ตกข่าวไปคุยกับเพื่อนที่ทำงานกันรู้เรื่องนะครับ

ก็จอมโหดอุรุกวัย
พบกับหมีขาวรัสเซียเจ้าภาพนะครับ
ซึ่งถือว่าทั้งคู่นั้นมีหกแต้มเท่ากัน
หากใครชนะก็จะซิลตำแหน่งจ่าฝูงไป
แต่ถ้าเสมอรัสเซียก็จะรั้งหัวตารางแทน

และผลออกมาอุรุกวัยนี่โหดจริง
เอาชนะรัสเซียเจ้าภาพไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์
ขณะที่คู่หนึ่งเศรษฐีน้ำมันซาวดีอาราเบีย

เกมนี้ก็ชิงหนีบ๊วยของตารางครับ
ชนะรวดสามนัดเก็บเก้าแต้ม
เต็มผงาดนะฮะเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม

กระทิงดุสเปนก็เสมอกับโมร็อกโกไปแบบสุดมัน

เสมออิราณไป หนึ่ง ประตูต่อ
ทำอะไรกันไม่ได้มากไปกว่านี้นะครับ
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้นะครับ
โคนมเดนมาร์คจะพบกับตราไก่ฝรั่งเศส

พบกับนักรบอินคาเปรู

พบกับฟ้าขาวอาเจนติน่า
แล้วก็ตีหนึ่งเช่นเดียวกันอีกสนามหนึ่งนะครับ

ส่วนเรื่องของการปราบปรามการพนันฟุตบอลโลก
ในบ้านเราจับกันทุกวันนะครับ

ฝ่ายปกครองทหารตำรวจในจังหวัดปฐุมธานี

ในซอยบัญชาอุทิศอำเภอธัญบุรี

ก็สามารถจับกลุ่มนักพนันได้ห้าคน
มีนายพรพรมวงพรมกายอายุยี่สิบห้าปีรับว่าเป็นเจ้าของโต๊ะบอล
พบเงินหมุนเวียนรับพนันต่อวันหลายหมื่นบาท
โดยในช่วงบอลโลกจะทำสัญลักษณ์ไว้หน้าบ้าน
เพื่อให้นักพนันรู้แล้วก็เข้ามาเล่นแทงพนัน
ทีมที่แข่งขันในแต่ละวันกันได้เลย
แต่ว่าเป็นสัญญาณเป็นสัญลักษณ์ไว้

ค่ะทีนี้เรามาดูสถิติการปราบปรามการพนันฟุตบอลโลก
ตั้งแต่เริ่มแข่งขันจนถึงวันนี้
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็บอกนะคะบอกว่าตอนนี้พบผู้กระทำผิดแล้วกว่า หกพันห้าร้อย คน
แล้วในจำนวนนี้เป็นเจ้ามือหรือว่าเป็นเจ้าของโต๊ะพนันเนี่ย
กว่า สองร้อยห้าสิบ คน
ของกลางนะคะเป็นเงินในบัญชีได้มากกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาท
ในการดำเนินคดีก็ยังไม่พบข้าราชการบุคคลที่มีชื่อเสียง
หรือว่าเยาวชนมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ

เขาพบว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ย
เข้าไปมั่วสุมตามร้านเกมในพื้นที่ของทางภาคอีสาน
ก็มีการสั่งการให้ตำรวจในพื้นที่เฝ้าระวัง
รวมถึงกวดขันพฤติกรรมเสี่ยงที่เด็กจะเล่นพนันนะคะ

ต้องดูเรื่องของสุขภาพตัวท่านเองด้วย
เพราะว่าไม่งั้นนอนดึกดื่นหรือว่าอดหลับอดนอน
ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์เศร้าแบบนี้นะครับ
นายอภิชาติเงาะหวานเช่าห้องอยู่กับภรรยา
ในตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงที่จังหวัดชมบุรี

เห็นคนร้ายสวมหมวกแก๊ปแอบเข้ามาขโมยรถจักรยานยนต์
นายพิชาติเล่าให้ฟังว่านั่งดูฟุตบอลโลกจนดึกจนดื่นนะครับ
ทำให้หลับสนิทเลยคุณ
ตื่นขึ้นมาตอนเช้าอ้าวไม่เจอรถจักรยานยนต์ซะแล้ว
ไปเปิดภาพกล้องวงจรปิด
เห็นคนร้ายเข็นออกไปในช่วงประมาณตี๓
แหมเลือกเวลาที่บอลเพิ่งจะจบกันด้วยนะฮะ
อยากฝากเตือนไปถึงผู้ที่ชื่นชอบฟุตบอลทุกคน
เพราะว่าคนร้ายรู้ว่าฟุตบอลแข่งดึก
หลังจบการแข่งขันคนดูจะหลับลึกหลับสนิท
ฉวยโอกาสมาลักทรัพย์สินได้
แล้วก็ฝากเตือนกันไปด้วยสำหรับใครที่จะดูบอลนะฮะ
ขอให้ดูแลสุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะครับ
หลับดึกแต่ก็ขอให้จัดสรรเวลา
ในการตื่นให้นอนพอเพียงแล้วกัน